นี่เป็นเรื่องจริงและเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นกลางถนนครับ
มีรถตำรวจพยายามจะตามสกัดรถต้องสงสัย

ตามไปตามมากลายเป็นว่ารถต้องสงสัยและรถของตำรวจนั้นเสียหลักตกร่องน้ำทั้งสองคัน

ผมตามอยู่ผมตามอยู่ ปิดเลยครับปิดเลยปิดเลยปิดเลยปิดเลยถอยถอยถอยถอยชนชนชนชนชนชน ย้อนสอนย้อนสอนย้อนสอนย้อนย้อนย้อน ย้อนสอนย้อนสอนย้อนสอน ย้อนสอนแบบนี้ เลยครับ โอ้โฮ นี่ นี่ นี่

กระบะต้องสงสัยที่ลูกศรสีแดงจิ้มเอาไว้อยู่หน้าจอครับ

ไม่ยอมให้ตำรวจจับกลุ่มหรือว่าตรวจค้นง่าย
โอ้นี่มิดไมค์เลยอะคันเร่งนี่คือเหยียบสุดแน่นอน
อยากจะยูเทิร์นก็ยูเทิร์นเลยเอาแบบดื้อเลยครับ

บอกแล้วว่าลุ้นระทึกยิ่งกว่าดูละครอีกนะฮะ
ค่ะ นาทีที่รถตำรวจโรงพักท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ
ขับไล่ตามกระบะสีดำต้องสงสัย
ที่ต้องสงสัยเพราะทำไมจู่คุณขับแหกด่านล่ะ

ช่วงยูเทิร์นคอฟฟี่เวย์คนในพื้นที่น่าจะคุ้นเคย
ขับวนไปวนมาครับแล้วไปจนมุมอยู่ที่หมู่ที่แปด
ที่ตำบลวังตะโนธอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี
ช่วงโค้งตรงนี้เขาเลี้ยวเลยครับ
แล้วสะบัดเอาดินโครนดินเลนเนี่ยเนี่ยฮะ
เลอะหน้ารถของตำรวจด้วย
จุดที่เขาจนมุมคือจุดที่รถกระบะต้องสงสัย

และรถอีกคันหนึ่งที่ร่วงตกลงไปด้วยก็คือ
รถของตำรวจครับ รถเสียหายสองคันครับ ค่ะ
ทำไมรถทั้งสองคันนี้ถึงร่วงตกลงไป
คือรถกระบะสีดำต้องสงสัยท้ายปัดมาชนกับ รถตำรวจ เลี้ยว ซ้ายแล้วเลี้ย
ก็เลยเสียหลักตกลงข้างทางทั้งคู่

คนในรถกระบะต้องสงสัยไม่ยอมหยุด
ไม่ยอมให้จับง่ายครับมิ้นและคุณ ผู้ชม ค่ะ
ภาพด้านขวานั่นคือนาทีที่รถสองคันตกลงไปแล้วนะฮะ
นึกภาพตามผมนะพอรถตกลงไปเสร็จแล้ว
ในกระบะสีดำมีสองคนเปิดประตูได้วิ่งแจ้นหนีต่อครับ

มาหนีเข้าไปในสวนผลไม้ชาวบ้าน
คนหนึ่งปีนไปซ่อนตัวอยู่บนต้นมังคุด

ครับกะว่าเอาให้ตำรวจมองไม่เห็นแต่สุดท้ายไม่รอดครับ
หนีไปได้ตำรวจเนี่ยตามไปจนเจอตัวนะฮะ
และสุดท้ายจับกลุ่มตัวได้คนร้ายคือนายแท่นหรือนายถัง
อายุ ยี่สิบสี่ ปีนี่คนที่หนึ่ง
อีกคนหนึ่งที่จับกลุ่มตัวได้นายวรวิทย์หรือในฮูกอายุห้าสิบเอ็ดปีครับ
สองคนสุดท้ายสารภาพตอนที่คุมตัวออกมาจากพงหญ้า
ป่าข้างทางครับแล้วก็สวนผลไม้ของชาวบ้าน
ผมหนีตำรวจเพราะผมมียาเสพติดแล้วมีปืนอยู่ในรถผมกลัว
เจ้าตัวบอกแบบนี้ครับตอนที่คุมตัวมาขึ้นรถ

ตรวจสอบแล้วเจอยาเสพติดในกระเป๋าครับ
มีทั้งยาบ้าสองร้อยเมตร

เหล่านี้เป็นของกลางที่ตรวจยึดได้ครับ

ในขณะที่รถตำรวจที่ตกข้างทางด้วย

ตำรวจเอกชัยพฤษหานิโรธรำ
และสิบตำรวจโทนัทธวัฒน์จันขุนเศษ
เป็นตำรวจที่ขับรถไล่ตามกระบะต้องสงสัย

คิดแล้วต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากล

วิทยุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสกัดจับ

แล้วมันเกิดอุบัติเหตุว่ารถคนร้ายเนี่ย

แล้วก็พลิกคว่ำตกข้างทางทั้งสองคัน

ไม่บาดเจ็บเลยสักกันนิดเดียว
ทั้งที่สภาพรถคือเอียงกระเท่เล่น

เขาบูชาและศรัทธาเหรียญพระพระเจ้าตาก

อันนั้นก็มีส่วนช่วยช่วยเซฟชีวิตนะฮะ ค่ะ

ไล่ตามเพื่อที่จะให้เขาหยุดเองครับ ก็คือไล่ตามไปเรื่อยๆให้เขาหยุดเอง เห็นว่าแขวนพระดีด้วย

เจ้าตากครับ พระเจ้าตากเลย โอ้โหก็ทำให้
บารมีท่านคุ้มครอง เชื่อว่างั้น เมือง ครับครับผม เชื่อว่าอย่างนั้นครับ

นำตัวทำประวัติส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย
และขยายผลต่อหาต้นตอเพื่อจะได้ทลายแก๊งยานรกนี้ครับ